ยังคงมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะก็เกิดจากเหล้าอีกเหมือนกันค่ะ
มีผู้ชายวัยสามสิบปีคนนึงนะคะถูกพบถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเอง
ค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยตำรวจก็จับมือมีดได้แล้ว
ยอมรับสารภาพแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องมาฟังเรื่องราวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือนายนบพลอินทมนต์อายุสามสิบปีนะคะ
เป็นชาวขอนแก่นก็ถูกพบเป็นศพนอนตายอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ
และตำรวจเนี่ยควบคุมตัวนายวัยพฤษพงศิมาวัยห้าสิบปีมือมีดไปสอบสวน
ซึ่งเขาก็รับสารภาพแล้วตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผน
เหตุการณ์แรกเริ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านของนายวัยพฤษมือมีดนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่านายนบพลเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านเขา
แล้วก็หยิบเหล้าขึ้นมาดื่ม ทีนี้ นางส่อนแม่ของนายวัยพจน์เนี่ย
ก็เลยตักเตือนนายนบพลแต่พอถูกตักเตือนแทนที่นายนบพลจะรับฟัง
กลับทำท่าจะเข้าทำร้ายแม่ของเขาค่ะเขาก็เลยบันดาลโทษะเอามีดเนี่ย
แทงไปหนึ่งทีก็ไม่คิดเหมือนกันว่านายนบพลจะเสียชีวิต
เพราะว่าพอโดนแทงแล้วเนี่ยนายนพลก็ยังเดินกลับไปที่บ้านของตัวเอง
อยู่ใกล้กันแล้วก็ไปสิ้นใจตายที่ใต้ถุนบ้านตัวเอง
พอทำแผนเสร็จนะคะผู้ต้องหาก็คือนายวัยพฤษเนี่ยบอกว่า
อยากจะไปกราบขอขมาพ่อแม่ของนายนพพลตำรวจก็เลยพาไปเนี่ยค่ะ
ก็พามากราบขอขมานายคำเบ้าอินทมนที่จุดที่นายนบพลนอนตายอยู่
นายคำเบ้าผู้เป็นพ่อของนายนบพลก็บอกนะคะว่าก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองผู้ต้องหาค่ะ
มากราบขอขมาแล้วก็ถือว่าเป็นจิตสำนึกของตัวผู้ต้องหาเอง
ทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน